เรื่องราวของน้องบูมนะคะซึ่งก็เป็นเด็กหญิงวัยสิบขวบ
ทำงานเพื่อช่วยเหลือสัตว์ที่บาดเจ็บนะคะ
ช่วยเหลือเก็บซากทั้งสุนัขทั้งแมวอยู่บนท้องถนน
ชาวเน็ตชื่นชมกันมาก ๆ เลยค่ะ
ซึ่งก็เป็นน้าชายของน้องบูมหรือเด็กหญิงอรัญญาชนรับประทินนะคะ
อายุ สิบ ปี ตอนนี้น้องบูมค่ะเรียนอยู่ป สี่ โรงเรียนโรจนวิทย์
อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก ก็มักจะติดตามน้าชายนี่นะคะ
ไปทำหน้าที่จิตอาสาของชมรมช่วยสัตว์พิษณุโลกค่ะ
เพื่อช่วยเหลือสัตว์ที่ได้รับบาดเจ็บ
รวมไปถึงเก็บซากของทั้งสุนัขแล้วก็แมวที่ไม่มีเจ้าของอีกด้วยค่ะ
ล่าสุดวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะเวลาประมาณสี่ทุ่ม
น้องบูมเนี่ยก็ใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอม
ไปปฏิบัติหน้าที่ช่วยเก็บซากสุนัขบริเวณแยกบ้านคลองพิศนุโลกค่ะ
หลังจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งว่า
พบสุนัขสีดำเพศผู้ถูกรถชนแล้วหลบหนี
อยู่ในสภาพกระโหลกแตกนอนตายอยู่ข้างถนน
โดยไม่มีผู้ใดนะคะแสดงตัวเป็นเจ้าของ
เจ้าหน้าที่ก็เลยห่อด้วยผ้าขาวแล้วก็นำไปฝังดินให้เรียบร้อย
น้าชายนะคะก็ยังเล่าต่อไปด้วยว่า
ครอบครัวเนี่ยได้ส่งเสริมแล้วก็ทำแบบอย่างกิจกรรมจิตอาสาว่า
เอ๊ทำแล้วดียังไง ช่วงแรกๆเนี่ยน้องบูมก็รู้สึกกลัวเหมือนกัน
แต่พอได้ฝึกฝนบ่อยครอบครัวสนับสนุนนะคะ
ก็เริ่มชินแล้วก็กลายเป็นชื่นชอบแทนค่ะ
โดยก็มีน้าชายดีเจบอมนี่แหละคอยควบคุมดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด
ผู้คนบนโลกออนไลน์เรื่องนี้เผยแพร่ออกไป
พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าขอยกย่องเด็กหญิงที่อายุเพียงสิบขวบ
แต่รู้จักทำงานช่วยเหลือสังคมโดยการเก็บซากสุนัข
แล้วก็แมวที่นอนตายขวางถนน แล้วก็ยังช่วยลดอุบัติเหตุได้อีกด้วยนะคะ
การทำเรื่องแบบนี้เนี่ยบางครั้งทำให้เราแบบรู้สึกหนึ่ง

เฟื่องแบบชีวิตมันแบบรู้สึกว่า
ได้เห็นอะไรรู้สึกว่าปลงมากขึ้นมันก็แค่ นี้แหละอาจจะแบบน่ากลัวบ้างแรกๆแต่รู้สึกอืม ค่ะ
ก็เป็นแบบการละสังขารของมนุษย์ อืม แล้วเวลาใครทำอะไรดีๆในโลกโซเชียลแบบเนี้ย
ต้องนำเสนอข่าวเยอะนะ เพราะว่าตอ่ นนี้มันก็มีกระแส ใช
แข่งกันทำความดีในโลกโซเชียลอยากจะให้คนอยากจะให้เป็นข่าว
อยากจะให้คนรู้ว่าเราทำความดีแล้วก็แข่งกันแข่งกันทำความดีนี่คือเรื่องดี
ใช่ ค่ะ อ๋อ ใช่ เรื่องราวดีๆนะคะทำได้ตั้งแต่อายุน้อยๆ ก็เป็นการปลูกฝังแบบนี้แหละค่ะ
คุณแม่คุณพ่อผู้ปกครองอะไรก็มีลูกหลานลองไปดูส่งเสริมดูนะคะ